ใครจะเอาควายมาชุบแป้งทอดไม่มีหรอก
แต่ว่าเดี๋ยวพาไปหาของกินอร่อยกันนะคะ
เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาใหม่
ชื่อว่าเมนูข้าวหลามหมูปิ้ง
คนบอกว่าเคยทานแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งเช้าแบบนี้
วันนี้พาไปเลยที่จังหวัดเชียงใหม่
ขายอยู่ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนค่ะ
และที่สำคัญได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมากนะคะ

ยังไม่เคยกินข้าวหลามหมูปิ้ง แค่ได้ยินยังไม่
เคยกินแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ถูกต้อง
อย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ขายอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงน้องหอย
ริมถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ของคนนี้หรือเปล่าผู้ใหญ่มานพ
ถูกต้องผู้ใหญ่มานพแห่งบ้านน้องหอยหมู่หนึ่ง
เคยสร้างความฮือฮามาแล้วจากการทำข้าวหลามเห็ดถอบ

เคยตกเป็นข่าวที่เรานำเสนอกันไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเอง

ใช่ถูกต้องนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา
เป็นข้าวหลามไส้หมูปิ้ง
หลังจากที่ทำข้าวหลามเห็ดถอบข้าวหลามลำไย
แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมาก
ผมชอบ นะ ข้าวหลาม เห็ดถอบมันจะกรุบๆหน่อย ขาย ดิบขายดีเลย ทีเดียว
ส่วนข้าวหลามลำไยมันก็จะหวาน หวานมันอร่อยดีนะคะ
ขยันทำมาหากินแล้วยังขยันคิดเมนูใหม่ออกมาตลอดเลยนะจ๊ะ
ล่าสุดอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือเมนูข้าว
คิดเมนูมาจากข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเป็นข้าวหลามหมูปิ้ง
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ข้าวหลามกะทิ หมูปิ้งนะครับผมผลิตภัณฑ์ใหม่
เพราะคนเหนือชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ก็เลยจับใส่กระบอก กระบอกละยี่สิบบาทครับผม

รสดั้งเดิมก็มีนะครับกะทิกะทิถั่วดำกะทิงา
กะทิเห็ดถอบกะทิลำไยตามฤดูกาล
แต่ตอนนี้เป็นข้าวหลามกะทิ หมูปิ้ง มีขายตลอดครับผม
คือถ้าเป็นข้าวหลามเห็ดถอบกับข้าวหลามลำไย
อาจจะมาเป็นฤดูกาลที่มีของ
แต่ข้าวหลามกะทิหมูปิ้งมีตลอดแล้ว

ลองเลยค่ะอยากเห็นไส้ข้างในเหมือนกัน
เห็นบอกเลยว่ารสชาติเป็นไง เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่คำมันใหญ่หน่อย เขาบอกว่ารสชาติเยี่ยม
กดไลค์กดไลค์ เออแล้วก็คำใหญ่ข้างในจะเป็นไส้หมูปิ้งเมื่อสักครู่เราเห็นไหม
จะมีปกติแล้วที่เราเคยทานก็คือเป็นข้างในเป็นถั่วดำบ้างเป็นสังขยาบ้าง
แต่คราวนี้ข้างในคือหมูปิ้งเลยล่ะ
แล้ววิธีการจริงก็คือแค่เอาข้าวหลามไปปิ้งปกติ
ก็น่าลองดูเหมือนกันว่าความเป็นของขาวกับของหวาน
ต่อไปแกก็คงทำไอเดียใหม่ออกมาอีกเป็นไส้นู่นไส้นี่
เป็นข้าวหลามไส้กะเพราอะไรอย่างนี้ เออเออเออ
สำหรับข้าวหลามเนี่ยเป็นอาหารชนิดหนึ่งของคนไทย
ด้วยการนำข้าวไปหุงในกระบอกไม้ไผ่
แต่ปัจจุบันนะคะนิยมกินกันเป็นของหวานอย่างที่บอกไป

จุดเด่นของข้าวหลามก็คือเยื่อไผ่ที่ห่อหุ้มข้าวหลามอยู่
ง่ายต่อการปอกออกมาออกจากลำไผ่
แล้วทำให้คงความหอมแล้วก็ได้รูปทรงกระบอกด้วย
ส่วนข้าวหลามที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุด
ก็คือข้าวหลามหนองมนต์จังหวัดชนบุรี

ใครไปก็ต้องแวะซื้อกลับมากันนั่นแหละค่ะ
เพราะว่ามีเอกลักษณ์ก็คือรสชาติหอมหวานมันเข้มข้น
เพราะมีหัวกะทิมีไส้ให้เลือกหลากหลายชนิดนั่นเอง
เดิมทีนะคะข้าวหลามหนองมนต์เขาจะเผาไฟจนสุกก่อน

บางร้านวิวัฒนาการรูปแบบใหม่ก็คือ

ยัดเข้าเตาอบไฟฟ้าปรับอุณหภูมิได้

ที่สำคัญคือกระบอกข้าวหลามมันจะไม่ดำ

รูปแบบที่ว่านี้คือเขาเรียกว่าเป็นข้าวหลามช็อตนี่แหละค่ะ

ความยาวเขาจะประมาณหนึ่งคืบเท่านั้น

ใช่ทานครั้งเดียวอิ่มเพราะว่าบางคนบอกว่า
หลามมันกระบอกใหญ่เกินไปทานไม่หมด

ปอกทานตักทานเอาช้อนตักทานได้ปกตินี่แหละค่ะ
จากนี้นะคะยังมีประเพณีบุญข้าวหลาม
ในช่วงวันมาคบูชาที่ผ่านมาด้วย
โดยชาวลาเวียงและชาวลาวพวน

เข้ามาอาศัยในอำเภอพนมสารคาม

ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ประเพณีนี้เกิดขึ้นเฉพาะที่วัดหนองบัว
ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเซาเท่านั้นค่ะ
ม แม่อากาศหนาวนะ
ได้กินข้าวหลามร้อนมีความสุข
ข้าวหลามจริงแล้วเนี่ยมีการทำแบบแพร่หลายในหลากหลายจังหวัดนะคะ